ไปดูกันหน่อยเขามีพื้นที่ที่หนึ่งที่เป็นตึกเก่า
บอกเลยว่าได้รับความสนใจมากเลยครับ
ดูเมนูไปก่อนน่ากินน่าทานนะ
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนในจังหวัดพิศนุโลก
เนี่ยแต่ละอย่างเฮ้ยบอกเลยว่าไม่ได้หาทานง่าย

งงและสงสัยใช่ไหมเพราะหน้าตาไม่คุ้นเลยฮะ
ราดหน้าอันนี้เหมือนก๋วยจับยวนอันนี้ก๋วยจับยวน
ลองเดากันไปคุณผู้ชม แล้วจะบอกว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ค่ะ
อยู่แถวตลาดใต้หรือตลาดเทศบาลหนึ่งถนนสุรศรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ตรงนี้เป็นตึกแถวสองชั้นอายุกว่าห้าสิบปี
เป็นย่านเก่าแก่แหละคุณผู้ชมอยู่แถวตลาดใต้ใครก็รู้จักกันดี
แต่ตอนนี้กลับมาคึกคักใหม่นะเพราะเขามีการรีโนเวทไง
รีโนเวทให้เป็นคาเฟ่บ้านกง เออนี่นี่บ้านกงบ้านกงบ้านกงตลาดใต้
คุณผู้ชมครับเจ้าของร้านคุณยอดพลอุทัยพัฒน์
เล่าให้ฟังว่าย่านนี้เป็นย่านเก่าอย่างที่บอก
ตึกต่างอายุห้าสิบปีขึ้นทั้งนั้น
และเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับโรงงิ้วและสารเจ้า
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยนะสมัยก่อนก็คึกคัก
แต่ยุคสมัยมันผ่านใช่ไหมล่ะ
ความคึกคักนั้นก็น้อยลงน้อยลง
แต่วันนี้เขาพัฒนากลับมา

ใส่ชุดนี้รับตุดจีนกันไปเลย

แต่เป็นคลาสสิกแบบร่วมสมัย
แล้วอาหารเช้าที่นี่น่ากินน่าทาน

อันนี้ราดหน้าหมี่ซั่ว

แตงโมปลาร้าฟู
อารมณ์แบบนั้นเลยน้องใบตอง เขาจะหั่นแตงโมมาเป็นแบบนี้แล้วกินกับเหมือนเป็นผงพวกปลาร้าปูอะ
แล้วดูเกี้ยวเขาดิ ตัวโตตัวใหญ่ น้ำจิ้มสองแบบด้วย อะ
ลองไปหาทานกันได้นะร้านนี้ โกนี่น่ากินเช้าไข่กระทะ ช่วง
เวลานะครับเขาบอกว่าจะเปิดเนี่ยก็คือเจ็ดโมงเช้าบอกอาหารเช้าอยู่แล้ว
ยาวไปจนถึงบ่ายสองแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเปิดไปจนถึงสามทุ่ม
ตรงนี้ร้านนี้เขาปิดวันเดียวก็คือวันจันทร์นะ
วันจันทร์ไม่ต้องไปนะไปแล้วไม่ได้กินนะราคาไม่แพงครับ
ลองเลือกสรรกันดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนครับ